มีนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชนนะคะ
เขาไปเจอว่ามีศพผู้ชายคนหนึ่งนะคะเสียชีวิตอยู่ในอาคารปั่นกระแสไฟฟ้า
อยู่ใกล้ใกล้กับสรรเขื่อนอาคารที่จะอยู่ด้านล่าง
เวลาเราอยู่บนสรรเขื่อนเรามองต่ำลงไปเนี่ย
จะมีลักษณะเป็นบ้านหลังเล็กอยู่
มองลงไปแบบนี้นะคะจะมีบ้านหลังเล็กอยู่ด้านขวามือเห็นหลังคาแดงนะคะ
นั่นคืออาคารปั่นกระแสไฟฟ้า
มีผู้ชายคนหนึ่งลงไปตรงนั้นซึ่งเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
และตกลงมาจนเสียชีวิตที่พื้นด้านล่างของเขื่อน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละ
ลักลอบเข้าไปคือลักษณะอยากรู้อยากเห็นแล้วก็เข้าไปเดินเล่น

กู้ภัยร่วมกระตันยูจุดหินตั้งแพทย์เวร

เข้าไปตรวจสอบศพของนายสมชายยะวงคำอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
เป็นชาวตำบลเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
สภาพศพที่เห็นก็คือนอนหงายเสื้อปิดหน้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากนักท่องเที่ยวแจ้ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปพบศพชายผู้ชายคน
บริเวณท้ายเขื่อนใกล้อาคารปั่นกระแสไฟฟ้า

ริงแล้วห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป
เนื่องจากเป็นอาคารปั่นกระแสไฟฟ้าของเขื่อน
ผู้ตายน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
ลักลอบเดินเข้ามาในบริเวณนี้
แล้วเกิดพลาดท่าตกลงมาจนเสียชีวิต

และมีคนมาพบศพช่วงประมาณแปดโมงเช้า
ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ฟังเสียงเจ้าหน้าที่เขื่อนค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาตรวจสอบ ก็ได้เห็น นักท่องเที่ยวนอนอยู่
นี้ในลักษณะที่เสียชีวิตแล้ว เรา เห็นเขาก่อนหน้านี้ไหมครับ ไม่เห็นเลย คาดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตจากอะไรครับ ไม่เห็นครับ ผมว่าน่าจะลื่นถลายตกลงไปเพราะมันเป็นรอยลื่น แล้วก็กางเกงอยู่ในลักษณะที่ถอด ใช่ไหมครับถ้าตกจากที่สูงเนี่ยกางเกงไม่สมควรที่จะหลุด นี่มันนี่มันในลักษณะ
พบว่ากระโหลกศีรษะด้านซ้ายแตกแล้วก็ยุบด้วย

ส่วนแขนและขายังไม่พบการผิดรูปนะคะ
และไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามชั่วโมง

หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะคะ